คุณผู้ชมคะตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะผู้ชายที่ไปก่อเหตุเอาน้ำมันราด
แล้วก็จะจุดไฟเผาอดีตแฟนสาวที่เขาบอกเลิกแล้วก็ตามง้อเขา
เขาไม่คืนดีด้วยอะค่ะโชคดีที่อดีตแฟนสาวเนี่ยไม่อยู่บ้าน
แต่แม่กับหลานอยู่เพื่อนบ้านตะโกนเรียกก็เลยหนีออกมาได้ทัน
ไม่ถูกไฟคลอกนะคะตำรวจสพเมืองกาลสินค่ะ
ควบคุมตัวนายวรชาติเผาหอมอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้เป็นคนก่อเหตุนะคะ
นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ห้าทุ่มเมื่อคืนค่ะ นายวรชาติร่วมกับนายไตรเทพ
ทองลองอายุยี่สิบหกปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
บุกเข้าไปในบ้านของอดีตแฟนสาวอายุสิบแปดเข้าไปถึงห้องนอนเขาเลยนะคะ
เอาน้ำมันที่ใส่ขวดน้ำดื่มราดลงไปบนผ้าห่มบนที่นอนแล้วจุดไฟเผา
คิดว่าอดีตแฟนนอนอยู่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
โชคดีนะคะที่อดีตแฟนเข้าไปอยู่บ้านญาติแต่ว่าตอนเกิดเหตุมีแม่กับหลานอยู่ค่ะ
คุณแม่พรจิตพันผ่อนอายุสี่สิบเอ็ดแล้วก็หลานอายุเก้าขวบ
นอนอยู่อีกห้องเพื่อนบ้านตะโกนเรียกก็เลยหนีออกมาได้
ตอนทำแผนเนี่ยนะคะนายวรชาติยังยิ้มอยู่เลย เหมือนไม่สำนึกอะ

นะคะ กูมาเหลือใจขนาดนี้กูมา
นี่ฮะหน้าตายิ้มใช่ฮะ
ก็ตอนที่เขาตามคนในบ้านให้ออกมากันเนี่ย
วิ่งหนีออกมาแล้วก็ช่วยกันดับไฟไว้ได้ทันนะครับ

ส่วนหญิงสาววัยสิบแปดบอกว่า
คบหากับนายวรชาติผู้ต้องหามาหนึ่งปี

แต่ว่าตอนที่อยู่ด้วยกัน นายวรชาติไม่ยอมทำมาหากินอะไรเลย
แล้วก็ไม่ให้ตัวเองออกจากบ้านไปไหนด้วย
ยังทำร้ายร่างกายทั้งเตะต่อยตบตีเวลาที่โมโหอยู่บ่อยครั้ง
จนต้องขอเลิกฮะเพราะทนพฤติกรรมไม่ไหว
เขาก็ไม่ผิดนะอย่างนี้ยังไงก็ต้องขอเลิกนะครับ
พอกลับมาอยู่ที่บ้านแม่นายวรชาติตามมาง้อ
ก็ทีนี้ก็ทั้งก่อกวนทั้งข่มขู่
จนกระทั่งมาก่อเหตุมาราดน้ำมันเผาบ้านนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนายวรชาติสารภาพว่าทำไป
เพราะพยายามตามง้อขอคืนดีอดีตแฟนสาวหลายครั้ง
ก็ขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านมากับนายไตรเทพ
แล้วก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้
ส่วนนี้นายไตรเทพนะฮะซึ่งนายไตรเทพปฏิเสธว่า
ผมไม่เกี่ยวเมื่อคืนผมนอนหลับอยู่ที่บ้าน
ก็คุยกันเองแล้วกันไตรเทพกับวรชาติ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือร่วมกันวางเพลิงนะครับในการเผาทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ